คดีที่วินจักรยานยนต์รับจ้างที่ซอยสุขุมวิทย์

หรือว่าซอยอุดมศุกร์ยกพวกตีกัน
ฝั่ง หนึ่งก็ซอยอุดมศุกร์หนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นวินเถื่อนอยู่หน้าแบงค์ไทยพาณิชย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายสายสิบห้ามิถุนายน
คดีนี้เนี่ยยังตามจับตัวผู้ต้องหาสองคนนะฮะ
เพราะว่าเป็นสองคนที่มีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการที่นายวิรวัตรพุ่มครุฑ อายุ ยี่สิบ ปี
เป็น นุ่ม เคอรี่ถูกยิงเสียชีวิต ในระหว่างเหตุการณ์
แล้วคลิปวงจรปิดตรงนี้มันทำให้เห็นว่ามีคนหนึ่งที่ใช้ปืนนะครับ

ท่านดูจอภาพฝั่งขวามือของจอโทรทัศน์ของท่าน
นี่คือปากซอยบ้านของวีรวัตรหนุ่มเคอรี่

นี่คือชุมชนซอยรุ่งเรืองหนึ่ง
ก็แม่เขาก็เหมือนกับเดินออกมาดูเหตุการณ์แล้วก็วีรวัตรก็เดินออกมาพอดี
แล้วจะเห็นจังหวะว่าจังหวะนั้นวีรวัตรพอออกมาหน้าซอยล้มลงไปเลย

ส่วนมุมซ้ายนี่คือปากซอย ที่วินอุดมสุขหนึ่งที่มีนายประมุขวิเชียรดิลกกุลเป็นหัวหน้าวิน
พาพวกมานายประมุกเสื้อลาย แล้วหนึ่งในพวกของนายประมุกเนี่ยเสื้อสีแดงชื่อนายวันชัยมงคลเข็ม เอาปืนมาด้วย
ยิงไปสองนัด นัดแรกเนี่ยยืนยิง ยืนยิงเสร็จเหมือนเอาปืนเหน็บที่เอวข้างหลัง
แล้วก็เดินไปเดินมานิดนึงนั่งลงไปแล้วก็ยิงอีกนัดหนึ่ง
อันนี้มันสอดคล้องกับด้านในซอย ที่วีรวัตร ออกวิ่งออกมาหน้าบ้านอะแล้วก็ล้มลงไปเลย
สองคนเนี่ยนะครับก็คือประมุกกับวัญชัย หลบหนีไปตั้งแต่วันแรก
ตำรวจเขาก็ออกหมายจับเอาไว้คนอื่นก็จับกันได้หลายคนแล้วนะครับแต่สองคนนี้คือผู้ต้องหาคนสำคัญนะครับ
ภาพมีหลายมุมที่เห็นเนี่ยนะฮะและล่าสุดครับสองคนนี้มามอบตัวหมดแล้วนะครับแยกกันมานะครับ
เมื่อคืนนี้ประมาณห้าทุ่มนายวัญชัยมงคลเข็มอายุสามสิบหกปี
ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงนะมีกระเป๋าสะพายข้างแล้วก็ถือปืนไปยิงในชุมชนเนี่ย
ไปมอบตัวกับตำรวจที่จังหวัดฉะเชิงเศร้านะฮะแล้วตำรวจก็ส่งต่อมาที่สอนอบางนาเจ้าของพื้นที่
หลังก่อเหตุนายวัญชัยหนีไปนู่นครับจังหวัดจันทบุรี นี่ฮะ ค่ะ
เสื้อสีม่วงเนี่ยสวมหมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าไว้ ขณะที่ นายประมุขวิเชียรดิลกกุล
อายุสี่สิบสี่ปีหัวหน้าวินจักรยานยนต์รับจ้างซอยอุดมศุกร์ซอยหนึ่ง
วันนี้ก็มามอบตัวฮะช่วงสายนี่ครับเดินกระเพลกกระเพลกมาเลย
เพราะเขาบอกว่าที่เขาหายไปหลายวันเนี่ยคือเขาก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ถูกทำร้ายถูกรุมถูกฟาดเข้าไป ผู้ตายเองก็มีภาพที่เอาค้อนไปฟาดศีรษะอยู่
ในกลางซอยเนี่ยนะครับวันนี้ก็ติดต่อขอมอบตัวเมื่อช่วงเช้านะครับ
ที่สอนอบางนามากับทนายความ ระหว่างที่ตำรวจนำตัวนายประมุขเข้าห้องสอบสวน
นายประมุกก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับในสภาพก็คือเหมือนกับต้องค่อยเดิน
ต้องมีคนประคองเพราะว่าเขาบอกว่าเขาก็บาดเจ็บตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลหลายแห่ง
นักข่าวก็พยายามถามประเด็นที่ว่าเอ๊ะ นายประมุกเนี่ยเป็นคนสั่งการให้พักพวกในวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ที่เป็นลูกวินของเขาไปก่อเหตุทำร้ายวินฝั่งตรงข้ามวินไทยพาณิชย์ใช่ไหม
เขาจะได้ยุบวินแล้วมารวมด้วยกัน แต่ว่านายประมุกไม่ตอบอะไรนะครับ
ส่วนนายวัญชัยนะครับมีรายงานว่าเบื้องต้นให้การรับสารภาพ
ว่าเป็นคนใช้ปืนยิงในเหตุการณ์วันดังกล่าวจริงตามกล้องวงจรปิด
แต่เขาไม่รู้ว่ากระสุนที่ยิงออกไปเนี่ยยิงไปถูกใครบ้าง
ปืนที่ใช้บอกว่าเป็นปืนของเพื่อนได้มาจากเพื่อนระหว่างที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันนั่นแหละ
พอยิงเสร็จก็ส่งปืนคืนเพื่อนไปแล้ว แล้วตัวเองก็หนีไปนู่นฮะ
บ้านของเพื่อนสาวคนสนิทที่จันทบุรีถูกตำรวจตามกดดันอย่างหนัก
กลัวว่าจะถูกวิสามัน ก็เลยติดต่อตำรวจที่ฉะเชิงเศร้า
แล้วตำรวจที่ฉะเชิงเซาก็นำมาส่งต่อที่สอนอบางนาในการเข้ามอบตัว
จากการตรวจสอบประวัติของนายวัญชัยพบว่าเคยถูกจับกลุ่มคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ในพื้นที่สอนอบางนามาแล้ว แล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา ได้สามเดือนเท่านั้นนะ
รายงานข่าวบอกว่านายวัญชัยสนิทกับนายประมุกนะคะ
แล้วเวลานายประมุกมีเรื่องกับใครทีนายวัญชัยก็จะเป็นคนลงมือให้
เป็นคนแบบก่อเหตุให้อะไรแบบเนี้ยค่ะ เป็นลูกน้องอะ
แล้วก็คาดว่านายวัญชัยที่ลงมือยิงไปในชุมชนเนี่ยนะคะ
เหมือนกับว่านายประมุกเป็นคนสั่งให้ยิง นายวัญชัยก็สนิทกัน
มีอะไรก็ช่วยนายประมุกตลอดก็เลยยิง
ทีนี้ค่ะเรื่องของการดำเนินคดีพลตำรวจรีธีรศักดิ์สุริวงศ์
นายวัญชัยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการสอบสวนนะคะ
แล้วการรับสารภาพก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วย
แล้วก็ยอมให้การซัดทอดด้วยว่ามีใครเป็นผู้สั่งการ

บอกว่านายวัญชัยซัดทอดว่านายประมุกแหละเป็นคนสั่งให้ยิง
ทีนี้ค่ะการสอบปากคำนายประมุกเบื้องต้น
ก็ให้การตามข้อเท็จจริงบางส่วน
แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดนายประมุกบอกว่า
ไม่ขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
แต่จะไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งมีทนายความมาด้วยนะคะในส่วนของนายประมุกเนี่ย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิจารณาการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แต่ทางตำรวจบอกว่าไม่จำเป็นนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าลงไปในพื้นที่มันจะอันตราย

ชังคู่กรณีจะมาดูมันเสี่ยงมาก
อาจจะไม่ปลอดภัยในระหว่างการทำแผน
ส่วนที่นายประมุกบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายร่างกาย
ซึ่งมันก็มีคลิปภาพบางมุมที่เห็นว่านายประมุกถูกรุมตีอยู่เนี่ยนะคะ
นายประมุกจะแจ้งความดำเนินคดีคนที่มารุมทำร้ายร่างกายตัวเองหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตำรวจได้ดูคลิปภาพแล้วค่ะ
มีคนที่เข้าข่ายกระทำความผิดอย่างน้อยแปดคน
ในส่วนของการทำร้ายร่างกายนายประมุกนะคะ
ตำรวจบอกว่าพร้อมรับแจ้งความนะคะ
แต่หลังจากนี้เนี่ยจะมีการสอบถามที่มาที่ไปของเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน
ตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
ก็ตกเป็นผู้เสียหายในการถูกทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ
ที่ตำรวจเขาสอบถามเบื้องต้นเขาก็ว่าว่ารับสารภาพนะจะจะรับหรือไม่รับไม่มีปัญหามันก็หลักฐานมัน ชัดเจนถึงตำรวจแจ้งข้อหาตรงนี้ไปเขาผมว่าเขาก็มีทนายของเขาที่สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้เพราะว่ามันมีคลิปมีมีวงจรปิดที่เห็นถูกดำเนินคดีในส่วนส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ครับครับก็ fair play ในลักษณะแบบนี้แต่การกระทำมันจะเกิดจากฝ่ายไหนก็
ก็คงต้องรอให้ตำรวจไล่สอบปากคำผู้อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะต้องทำแผนหรือว่าจำลองเหตุการณ์จะได้รู้ว่ามันเริ่มจากตรงไหนไปต่อกันตรงไหนแล้วจบยังไงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะมาดูปัญหาเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีรายงานบอกว่าก็เนื่องมาจากวินฝั่งของนายประมุข ตรงอุดมสุขซอยหนึ่งเนี่ย เป็นวินที่เขาจดทะเบียนถูก ค่ะ

เป็นหัวหน้าวินแล้วจะเอาไปส่งให้ใครส่งสวยให้คนมีสีหรือเจ้าหน้าที่อะไรยังไงหรือไม่ เรื่องนี้นะครับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า ได้สั่งการให้ตำรวจไปติดตามจับกุมตัวผู้ร่วมก่อเหตุคดีนี้ให้ได้ทั้งหมด แล้วไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่าตกลงเรื่องนี้มีการส่งสวยให้
ผู้มีอิทธิพล หรือว่าอะไรยังไงหรือไม่ เบื้องต้นพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงศ์ปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ยังได้มีคำสั่งย้ายพันตำรวจโทอนุรักษ์อิ่มละเอียดรองผู้กำกับการจราจรสน.บางนาเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับให้ไปช่วยราชการที่กองบังคับการตำรวจนครบาลห้า เนื่องจากถือว่าบกพร่องเรื่องการจัดระเบียบวินรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่

พวกนี้ด้วย ครับ อืมที่บอกว่าขึ้น ทะเบียนอย่างถูกต้องในส่วนของรายละเอียดวินเนี้ยถูกต้องด้วยหรือเปล่า นะคะก็ ต้องขยายผลเพิ่มเติมอืมครับ